ใกล้วันเด็กแล้วเราอยากให้ผู้ปกครองดูแลเด็กให้อย่างใกล้ชิดนะครับ
พรุ่งนี้ใครจะพาเด็กไปเที่ยวไหนเนี่ย
อย่าลืมนะเขียนกระดาษนะฮะ
มีชื่อมีเบอร์โทรศัพท์ของผู้ปกครอง

ใช่อาจจะเป็นสายรัดข้อมือก็ได้หรืออะไรก็ได้
เดี๋ยวนี้ถ้ามีความทันสมัยใช่ไหม ใช่
เทคโนโลยีก็ได้หรือว่าใช้แบบแพทเทิร์นเดิม
จริงป้ายเขียนง่ายก็ได้ค่ะแต่ว่าให้ติดตัวเด็กเอาไว้

เผื่อพัดหลงไปนะครับก็อยากให้ดูแลเด็กเพราะ
ข่าวที่ต่อที่จะพูดต่อไปนี้นะครับ
เป็นเรื่องราวของเด็กเป็นเหตุสลดใจก่อนถึงวันเด็กนี่แหละฮะ
หนูน้อยวัยห้าขวบตามผู้ปกครองไปช่วยสูบน้ำใส่สวนลำไย
แต่ว่าหนูน้อยคนนี้หายไป
ผู้ปกครองตามหาอยู่นานหายังไงก็หาไม่พบนะครับ
ปรากฏว่าให้เจ้าหน้าที่มาช่วยหา
ไปพบว่าสุนัขตัวหนึ่ง
ซึ่งสุนัขตัวนี้เป็นเพื่อนเล่นของเด็กคนนี้มานาน
สุนัขตัวนี้ไปนั่งเฝ้าบนอ่างเก็บน้ำ

เจ้าหน้าที่เลยคาดว่าเอ๊ะหรือว่าเด็กตกน้ำตกท่าไป
ก็เลยมีการดำน้ำลงไป
แล้วก็สุดท้ายพบศพจริงด้วยนะครับ

ทีที่ประดาน้ำลงในอ่างเก็บน้ำแห่งนี้
แล้วก็นำร่างของหนูน้อยวัยห้าขวบ
จากอ่างเก็บน้ำสาธารณะภายในหมู่บ้าน
ห้วยสะแพทย์ตำบลแม่สอยอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่
ท่ามกลางเสียงผู้ปกครองที่ร่ำให้

มากครับ โดยนายสายันจุมปาผู้ใหญ่บ้านห้วยสะแพทย์เปิดเผย
ว่าเด็กชายวัยห้าขวบเป็นเด็กนักเรียนศูนย์เด็กเล็กในหมู่บ้าน
พ่อแม่เด็กได้พาลูกชายมาช่วยรดน้ำสวนลำไยที่อยู่ติดกับอ่างเก็บน้ำห้วยอุ่น
ขณะที่พ่อแม่รดน้ำในสวนก็ปล่อยให้ลูกวิ่งเล่น
วิ่งไปตั้งแต่เช้านะเล่นไปตั้งแต่เช้าจนถึงเที่ยงนะพ่อแม่ถึงจะเสร็จภารกิจนะครับ
ก็เอ๊ะลูกหายไปไหน
หายไปนานแล้วนะตั้งแต่เช้ายันเที่ยงจนพ่อแม่เสร็จแล้ว

พ่อแม่เป็นห่วงมากนะครับได้แจ้งให้มีการช่วยค้นหา
ทางด้านของผู้ใหญ่บ้านก็ประสานไปยังเทศบาลตำบลแม่สอยแล้วก็ตำรวจจุดตรวจบ้านแม่สอย
ให้ช่วยกันค้นหาตัวเด็กกระจายกำลังกันค้นหาทั่วบริเวณป่าละเมาะในหมู่บ้าน
ใช้เวลานานกว่า สี่ ชั่วโมงก็ไม่พบนะครับ
ซึ่งเป็นสุนัขคู่ใจแล้วก็เป็นเพื่อนเล่นของเด็กมา นั่งเฝ้าบนอ่างเก็บน้ำ
และก็จริงด้วยครับเมื่อผู้ใหญ่บ้านประสานขอความช่วยเหลือ
จากมูลที่นพรัชอำเภอสรรปะตองนำนักประดาน้ำมาค้นหาเด็ก
ก็พบว่าเด็กชายผู้เคาะร้ายจมน้ำเสียชีวิตแล้ว
เบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานนะครับว่าสาเหตุที่เด็กจมน้ำเสียชีวิตนั้น
มาจากเด็กเดินเล่นกับสุนัขอยู่ข้างบริเวณอ่างเก็บน้ำ
แต่ขณะที่สุนัขกระโดดถึงตัวเด็ก อาจจะทำให้เสียหลักไง

พลัดตกลงไปในน้ำจนเสียชีวิตดังกล่าวนะครับ